ตลอดตลาด
ตลาดดีกว่าจ้าที่นี่ไม่มีทอดมันแซ่บแต่ว่ามีวัตถุดิบให้ดูนะจ๊ะ
เพราะว่าวันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปเช็คกันนะคะ
มาดูราคาเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะ
เนื้อสัตว์วันนี้บอกเลยว่าหมูเนื้อแดงเราปรับขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
บาทต่อกิโลกรัมนะคะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ยังคงที่นะจ๊ะ
บาทต่อฟองค่ะไปดูราคาของผักกันบ้างดีกว่าค่ะ
มาเลยผักบุ้งจีนวันนี้นะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวค่ะลูกละ สี่จุดสาม บาทนะคะ
ผักชีไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็พริกจินดาแดงวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า